จากงานฟุตบอลนะคะกระชับมิตรไทยจีนเนี่ยแหละค่ะ

แต่ว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นหลังจากเสร็จแมทค่ะ
เห็นเขาเมาส์แรงมากบอกว่าไปเจออะไรมาคะพี่แจ
เจอลูกค่ะดิฉันตกใจค่ะกับภาพที่เดี๋ยวจะเอาให้ขึ้นดูนะคะ
ก็คือรุ่นเด็กกว่านะคะก็มีภาพวงกลมมาสองอัน

ใช่นะคะ น้องมิวนิกถ้ายังจำกันได้ก็คือคนที่คุณเจชนาธิปบอกว่าปลื้มนั่นเองค่ะ ไป ค่ะ
ไปมาไปสืบค้นดูนะคะปรากฏว่าน้องมิวนิกคนนี้เคยเล่นเป็นลูกของบอยปกรณ์
โอ้โหอันนี้น้องโตเร็วหรือว่าพี่บอยแก่แล้ว
นั่นแหละอันนี้เรื่องตกใจมากโฟกัสที่น้องมิวนิกนะคะไม่ใช่หน้าบอย
เป็นละครเรื่องแรกนะคะไฟรักอสูรของบอยปกรณ์แล้ว
ก็คือตอนนั้นน้องมิวนิกนะคะอายุประมาณหกเจ็ดขวบ
แล้วบอยบอกว่าอันนี้ก็ไปถามบอยมานะคะก็บอยบอกว่าจริงน้องชื่อมิว
เรียกว่ามิวมาตลอดนะคะแล้วก็ตกใจมากเพราะว่ามาเจออีกทีน้องโตเป็นสาวมากคุณผู้ชม
แล้วก็ต้องบอกว่าน้องออร่าแรงมากดิฉันก็ไปเชียร์ข้างคุณบอยเนี่ยแหละค่ะ
ก็ไปเจอเอ้า โอ้คือเดี๋ยวน้องโตเป็นสาวเยอะมากนะคะนี่ก็โฆษณา
แล้วก็บอยปกรณ์ก็บอกว่าอันนี้มันแปลว่าฉันแก่เร็วหรือว่าเดี๋ยวนี้เด็กมันโตขึ้นไว
แน่พี่บอยต้องเป็นแฟนคลับน้องมิวนิกแล้วล่ะนะ
คงจะดังก่อนแบบเพลงออกแล้วล่ะนะคะ
แล้วก็เห็นบอยเขาไลน์ไปหาเจด้วยนะคะว่า
คนที่เธอชอบน่ะเป็นลูกฉันมาก่อนนะจ๊ะ

โอ้โหหลายคนก็มีโปรไฟล์เยอะมาก
อย่างน้องคนหนึ่งก็เล่นเป็นลูกของแม่กาลเกดนะคะในบุภเพ
นิวาสนะคะ อีกคนนึงก็เป็นพิธีกรดิสนีย์คลับมาก่อน น่ารักสดใสหลายคนนะคะก็เป็นกำลังใจกับน้องๆ บี เอ็น เค รุ่นใหม่ด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่บอยปกรณ์ด้วยนะยังไม่ได้แก่เด็กมัน